สุดครับกุนซือใหญ่ของทีมอย่างอาจารย์พยงขุนเนนก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นกุนซือแล้วนะครับเป็นรายงานจากทางสโมสรนะครับ
เพราะว่าไม่สามารถพาทีมเก็บแต้มได้เลยแม้แต่คะแนนเดียวครับ
และรั้งอันดับสุดท้ายของตารางในขณะนี้ครับ
ส่วนการยื่นหนังสือลาออกของกุญสือรายนี้
ก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของบอร์ดบริหารครับ

หากบอร์ดอนุมัติก็จะทำให้เป็นกุญซือรายที่สี่ของไทยลีก

ต่อจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโค้ชชูชูศักดิ์ศรีภูมิของระยอง เอฟ ซี ครับ
ต่อมาด้วยโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐและโค้ชจเด็ดมีลาบนะครับ
กุนซือของการท่าเรือทั้งสองคนนะครับ
ส่วนไทยลีกในช่วงเย็นวันนี้ครับไฮไลท์อยู่ที่จ่าฝูงครับ
เกมนี้ใครชนะจะได้ครองจ่าฝูงต่อเนื่องทันทีนะครับ

ซึ่งต้องรอเช็คว่าจะลงสนามได้หรือไม่ครับ
ก็จะเป็นการเก็บชัยชนะหกเกมติดต่อกันเลยนะครับ
ส่วนคนอื่นก็พร้อมลงสนามครับ

ขณะเดียวกันก็ยังมีเกมไทยลีกอีกสามคู่ครับ

สุราธานีครับก่อนเกมอันดับเก้าเจอกับราชนาวีครับ
เกมนี้ครึ่งแรกสุราชนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
นำเร็วเลยจากภูเบศคงทอง
แต่ว่าราชนาวีมาแซงนำสองต่อหนึ่งนะครับ
จากการทำเข้าประตูตัวเองทั้งสองลูกของณัฐนันท์ไพฑูรย์

ราชนาวีมายิงเพิ่มอีกห้าประตูครับ
ประตูจากบุญมีมาตรวิเศษสองประตูนะครับ
พันธวัฒน์ธงชัยหนึ่งประตูวรการนุชละอหนึ่งประตู
และปีติชาธารศักดิ์หนึ่งประตูครับ
ส่วนสุราธานีได้หนึ่งประตูจากเรนาโต้นะครับ
ทำให้ราชนาวีชนะ เจ็ดสอง ครับ
เก็บสามคะแนนส่งท้ายเลขแรกได้สำเร็จ

การท่าเรือเฉือนชนะห้องเย็นท่าข้ามหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ทำให้การท่าเรือรักษาระยะห่างกับชลบุรีจ่าฝูงอยู่ห้าคะแนนครับ